ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ
มีปัญหากันมาเคลียร์กันแบบนี้

คนขับรถกระบะออกจากรถวิ่งหนีไป

เหตุการณ์นี้ต้นสายไปเหตุเกิดจากอะไรติดตามจากรายงานครับ
ความอุกอาจเกิดขึ้นกลางเมืองกาญจนบุรีบริเวณวังสารพีพาซ่า
หลังนายสิทธิชัยหรือแม็กวังเย็นใช้ปืนขนาดเก้ามอมอ
กระหน่ำยิงนายอำพลบุ้งทองชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ สิบเอ็ด นัดซ้อน
กระสุนเข้าตามร่างกายเก้านัดเสียชีวิตคาที่
ญาติผู้ก่อเหตุบอกว่าส่วนตัวรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คาดปมเหตุเป็นเรื่องของความแค้นที่แม่ตัวเองหนีไปอยู่กับชายอื่น
และฝ่ายนายอำพลผู้เสียชีวิตก็น่าจะมีปากเสียงจนเกิดความไม่พอใจ
เขายังบอกว่าแม่อยู่ที่ไหนสบายให้อยู่ที่นั่นแต่ทีนี้ว่ากลับกลายที่ว่าพี่สาวหนูแทนที่จะลงมาคนเดียวเขากลับพาผู้ชายลงมาด้วยพี่เข้าใจป่ะคนมันไอ้นี่ถ้าเขาลงมาคนเดียวมันก็ไม่มีปัญหา
อยากเจอแม่ก่อนชวนแม่กลับบ้านแม่ไม่กลับแม่ถอยรถหนี
แล้วลูกชายก็ขี่รถตามหลานหนูจะเปิดประตูทางฝั่งคนนั่ง
พี่สาวหนูไม่เปิดเดินไปจะเปิดทางคนขับ
พี่สาวหนูก็ไม่เปิด พี่สาวหนูบอกให้คนนี้หนี
มันก็วิ่งหนีออกไปพอวิ่งหนีออกไปหลานหนูก็ตามไปยิง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้า
ตัวเองเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ
ขี่มาจอดขวางหน้ารถกระบะที่มีผู้เสียชีวิตนั่งมาด้วย
ก่อนผู้ก่อเหตุพยายามจะเปิดประตูฝั่งคนขับ
และทะเลาะมีปากเสียงกับคนขับ

วิ่งหนีไปบริเวณวังสารพีพาซ่า

จากนั้นเห็นผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามไป
กระหน่ำยิงเสียงปืนดังสนั่น

ตัวเองไม่ได้ยินว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร เขามีปากเสียงกับผู้หญิงอะ แล้วผู้ชายคนที่ตายเขาก็เดินลงจากรถไปนี่ไปตรง ครับวิ่งไปตรง วังสารพีคาซ่าครับคนขับนั่งอยู่พอเขายิงเสร็จคนคนขับก็ไป
อย่างไรก็ตามคดีนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด

คนร้ายที่ก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็ว
เนื่องจากเป็นเหตุอุกอาจโหดเยี่ยม
พร้อมฝากไปถึงผู้ต้องหาอย่าคิดต่อสู้
และกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายใช้ความระมัดระวัง

เรามีชุดช้างศึกอยู่แล้วฮะ
วันนี้ผมสั่งชุดช้างศึกลงไล่ล่า
เพิ่มเติมนะครับหลังจากเสร็จภารกิจในทุกอย่าง
ก็คงวันนี้เราคิดว่าเราจะปิดเกมนี้ให้ได้ครับ
ความขัดแย้งตอนนี้ยัง เราทราบแล้วฮะเราทราบแล้วยังเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองแน่นอนนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง

ก็เดี๋ยวเราสอบเราได้ตัวผู้ต้องหาแล้วเราจะสอบให้ละเอียดเรื่องนี้
ล่าสุดมีรายงานว่าผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับ

อยู่ระหว่างคุมตัวสอบปากคำ
และจะนำตัวทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน